เอามาถึงเรื่องของร้านขายของที่อยู่ใกล้กัน
อะไรอะไรก็ยอมกันได้แต่บางทีการตั้งราคาถูกกว่า
หรือที่เราเรียกว่าการตัดราคามันก็ทำให้โกรธกันได้
ที่ชนบุรีครับพ่อค้าขายผลไม้ถูกผู้ชายสามคนมารุมที่ร้านเลย
บอกว่าไม่พอใจนะมาขายตัดราคากันนะครับ
กระทั่งไปรู้ว่านอกจากนี้เนี่ย
บนโลกออนไลน์เขาก็มีการกระทบกระทั่งกันไปดูเหตุการณ์กันครับ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีของสิบสี่มีนาคมที่ผ่านมาครับ

ขณะที่ผู้ชายสามคนเห็นไหมครับ
หมู่ที่หนึ่งตะบนดอนหัวล่ออำเภอเมืองชนบุรีครับ